ถ้าพูดถึงแก๊งน้ำไม่อาบเนี่ยคงไม่ต้องบรรยายถึงพฤติกรรมพฤติการ
ผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นจากข่าวอยู่แล้ว
แต่คราวนี้กลุ่มแก๊งของพวกเขาไม่พอใจนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามครับ
มาเสียงดังเขาบอกว่ากินข้าวสามคำรำคาญมากเลย
ต้องห่อกลับไปกินบ้านเขาเลยไปทำแบบนี้ฮะ

มันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน

แต่ยูวอลุ่มโนกูด
Get out เวียดนาม no no ไปไป อะไรมึงเป็นไป คุณเสียงดังอะ มารยาท ไร้มารยาทเสียงดัง ผมก็ไม่รู้ไงเขาบอกพี่บอกว่ามัน มันสิบรอบแล้วสิบรอบแล้วค่ะ คุณต้องบอกไกด์
คุณ คุณจะเอาเข้าตัวคุณไม่ได้

แก๊งน้ำไม่อาบเขาเรียกร้องมารยาทจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ฮะ
นักท่องเที่ยวเวียดนาม เขากำลังนั่งกินอาหารกันอยู่ในร้าน
คุณผู้ชมเม้นหน่อยผมรออ่านนะกินอาหารอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
พระรามเก้าแล้วมีการชนแก้วกันสังสรรค์เสียงดัง
แล้วก็ถูกคนไทยเสื้อสีดำเนี่ยนะฮะนะครับเข้าไปต่อว่าโวยวาย
คนที่เข้าไปต่อว่าก็ไม่ใช่ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นแกนนำแก๊งน้ำไม่อาบครับ
วัยรุ่นสองล้อที่มีข่าวที่ผมบอกว่าไม่ต้องบรรยาย
คุณผู้ชมคงจำพฤติกรรมพฤติการของพวกเขาได้
คือนักท่องเที่ยวเวียดนามส่งเสียงดังไหมส่งเสียงดังนั่นแหละนะฮะ
คือเขาบอกว่าลดเสียงลงหน่อยได้ไหมแล้วแสดงกริยาไม่พอใจ
ใส่นักท่องเที่ยวด้วยการตบโต๊ะปั้งก็ให้แล้วพูดกับกลุ่มนักท่องเที่ยว
บอกเสียงดังนะโนกูดโนกูดแล้วก็ลดวัวลุ่มลงหน่อยอะไรประมาณนี้
เอามาโพสต์เอาไว้บอกว่า เหรียญต่างมุมมองสื่อสังคมดูที
เมืองท่องเที่ยวกับการกระทำสิทธิ์ของเจ้าบ้านและพฤติกรรมของนักท่องเที่ยว
เส้นบางที่ต่างมุมมองฝากพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
พบตรสั่งการไปยังตำรวจท่องเที่ยวให้ช่วยตรวจสอบด้วย
ทีมข่าวได้พูดคุยกับหนึ่งในแก๊งนะฮะน้ำไม่อาบ
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เล่าเพิ่มเติมบอกว่าโอ้โหก็นักท่องเที่ยวเวียดนามเป็นสิบคน
เขาดื่มสั่งสรรค์กันเสียงดังไม่เกรงใจโต๊ะข้างเลย
เอาขวดเบียร์มาวางกระแทกใส่โต๊ะของพวกเธอหลายครั้งแล้วทำตัวกลาง
กลางนี่หมายนักท่องเที่ยวเวียดนามนะนะไม่เกรงใจใครเลย
แฟนเธอก็เลยเดินไปต่อว่าอย่างที่เห็นในคลิป
จนมีพนักงานของร้านมาขอโทษเธอบอกเพิ่งกินข้าวได้สามคำ
สุดท้ายต้องลุกหนียอมห่อกลับบ้านนะครับ
เยอะคุณจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่อะพี่แล้วเดินชนแฟนหนูอะถ้าถ้าเป็นหนูนะหนูไปเที่ยว
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านอาหารดังกล่าวย่านพระรามเก้าครับ
ไปพบกับเจ้าของร้านก็ได้ข้อมูลมาบอกว่า
เรื่องเกิดขึ้นจากการที่นักท่องเที่ยวเวียดนามเสียงดัง
ทำให้ลูกค้าโต๊ะข้างไม่พอใจนะครับ
แล้วทั้งสองฝ่ายพูดกันคนละภาษา

ทางร้านก็เรียกเจ้าหน้าที่นะฮะเข้ามาช่วยดูแล

ชี้แจงให้ลูกค้าชาวเวียดนามเข้าใจเรื่องเสียงดัง
จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไป
ไม่มีเหตุทะเลาะวิวาสครับคุณผู้ชมครับ